ส่วนที่พัทธลุงนี่นะคะคุณยายค่ะโทรไปแจ้งตำรวจบอกตำรวจมาจับหลานอีฉันหน่อย
มันเมายาบ้าแล้วมันก็คลั่งอยู่ในบ้านคว่างปลาสิ่งของคว่างปลาสิ่งของที่
คือคุณยายไม่เห็นนะแต่ได้ยินเพราะว่าเสียงมันกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงก็ต้องพังประตูเข้าไปไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ทำงานแบบทุลักทุเลแบบนี้ไปทั้งตำรวจและกู้ภัยเนี่ยนะคะ
บ้านนี้อยู่ในชุมชนร่วมใจพัฒนาเขตเทศบาลเมืองพัทลุง
คุณยายอายุหกสิบสองค่ะโทรแจ้ง
คุณตำรวจคุณเจ้าหน้าที่หลานชายอายุสี่สิบปี
ของอีฉันมันเมายาบ้ามันขังตัวเองอยู่ในห้องนอน
ส่งเสียงโวยวายคว่างปลาสิ่งของคุณยายก็กลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
เพราะว่าคุณยายอยู่บ้านหลังนี้กับหลานสองคน
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะตอนแรกที่ต้องทำเลย
ขั้นตอนแรกของเจ้าหน้าที่คือเกลี้ยกล่อมก่อน
เปิดประตูห้องซะแต่ไม่สำเร็จค่ะตัดสินใจพังประตูเข้าไปเลย
และช่วงที่พังเข้าไปผู้ชายคนนี้นะคะยืนถือท่อนเหล็กอยู่ตรงระเบียง
ภาพมันน่ากลัวนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรอแหละ
เข้าไปใกล้ไม่ได้เนี่ยเขามีท่อนเหล็กรอจังหวะ
เอาเหมาะเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็ชาร์จได้สำเร็จ
ควบคุมตัวใส่กุญแจมือเอาส่งโรงพยาบาลพัทธลุงก่อนนะคะ
เพราะว่ามีอาการป่วยทางจิตนะคะ ญาติเปิดเผยว่า
ผู้ชายคนนี้ป่วยจิตเวชรุนแรงเกิดจากอะไรเกิดจากเสพยาเสพติดมากเกินไป
เสพยาจนหลอนเหรอ หลอนเลยสมองไปหมดสมองสมองไปหมดเลยนะคะ
อาการของเขาก็คือชอบเก็บตัวอยู่ในห้องไม่สูงสิงกับใคร
แต่พอกำเริบเอ๊ะอะโวยวายอยู่คนเดียวค่ะ

สาเหตุของการกำเริบครั้งล่าสุดที่ยายแจ้งไปเนี่ย
น่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในครอบครัว